หาดกำมะลาจังหวัดภูเก็ตนะคะมีสัตว์ทะเลตายนับแสนตัวเกลื่อนหาดเลยค่ะ
ชาวบ้านก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วก็บางทีก็เน่าด้วย
บางส่วนเนี่ยก็คือตายมาหลายวันแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะมีการตรวจสอบเรื่องของน้ำทะเล
เรื่องของสัตว์ทะเลที่ตายว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเรื่องของออกซิเจนในทะเลเรื่องของความสกปรกในน้ำทะเลหรือเปล่า
น่าจะทำให้เกิดปัญหานี้นะคะ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยจากการดูว่าสัตว์ทะเลที่ ตายมันคืออะไรตัวอะไรกันแน่ เหรอ
ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าน่าจะเป็นทาก เป็นทากเปลือย ทากเปลือยในลักษณะที่ไม่มีเปลือก
เหมือนท่าข้างใน ใช่ไม่มีเปลือก คือตัวตัวเนื้อ
นายก้องเกียรติกิติวัฒนาวงศ์หัวหน้ากลุ่มสัตว์ทะเลหายากสถาบันวิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งทะเลและป่าชายเลนอันดามันจังหวัดภูเก็ต
เขาส่งนักวิชาการลงพื้นที่ไปดูค่ะ
ซึ่งจุดที่สัตว์ทะเลตายเนี่ยมันเป็นรอยต่อระหว่างลำคลองกับทะเล
ซึ่งก็จะมีน้ำเนี่ยไหลลงสู่อ่าวกรรมลา
สัตว์ทะเลที่ตายอย่างที่บอกมันคล้ายๆกับปลิงหรือว่าทาก
แต่ไม่มีเปลือกนะ เป็นแสนตัวเลยค่ะ ค่ะ
จะเป็นตัวนิ่มเนี่ยค่ะสีน้ำตาล ไม่มีกลิ่น
แต่ว่าแสงแดดที่มันร้อนไงมันก็เผาจนแห้งตาย
ก็มีแบบตายเน่าบ้างบางจุด

คุณผู้ชมยังนอนอาบแดดยังคงทำกิจกรรมตามชายหาดกันตามปกติ
ไปฟังเสียงนักวิชาการพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ต้องต้องต้องต้องไปตรวจสอบว่าว่ามันมันตรงช่วงกับ
ที่มันผสมพันธุ์ปล่อยไข่เจริญเติบโตอะไรพวกนี้หรือเปล่า
ที่มันมีเยอะๆแล้วก็ อาจจะ แรงมาก จน มันออกมาจากถิ่นมันอะไรเงี้ยหรือ เปล่า ยังไม่ ทราบอะ

ยังไม่ทราบที่แน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวต้อง ไปเข้าห้องแล็บแล้วก็เช็คอะไรอีกทีหนึ่ง
เพราะจากถามชาวบ้านชาวบ้านบอกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน
ที่อยู่หน้าหาดเนี่ยเขาไม่เคยเห็นมาก่อน
คือบางทีพวกนี้มันมันจะหลบซ่อนอยู่แล้วเป็นปกติครับ
มันพร้อมใจกันขึ้นแบบนี้ยังไม่เคยมี
มันก็เหมือนกับตัวแพลงก์ตอนบูมฮะพอมีอะไรเหมาะสมปั๊บ มันก็ขึ้น
มันจากเหตุการณ์นู้นนี่นั่นหรือเปล่ามัน

เบื้องต้นนี้ยืนยันว่าไม่เป็นอันตรายกับคนที่สัมผัส

คือบีชการ์ดประจำชายหาดกรรมลาเขาเล่าให้ฟังค่ะ
เขาบอกว่าเอ๊ะจริงแล้วเย็นวันอาทิตย์ก็ยังไม่มีนะ

มามีเมื่อช่วงสายของวันจันทร์
เมื่อวานเอง ใช่ค่ะช่วงสายๆวันจันทร์
คือไม่รู้ว่าตอนแรกก็ไม่รู้ไงว่าเป็นสัตว์ชนิดอะไร
ตายจากอะไรมีพิษมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ก็คาดว่าอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของน้ำทะเล
หรือไม่ก็เป็นเรื่องของปรากฏการณ์ธรรมชาติ

เบื้องต้นก็ต้องดูว่าปัญหาสาเหตุมันเกิดจากตรงไหนเนี่ย

เป็นตัวสีน้ำตาลเมือกแต่ไม่มีเปลือก

แต่อีกเรื่องที่ได้รับการยืนยันแล้วเลยนะคะ